เมื่อวานมีข้อมูลมาบอกว่าคือส่วนใหญ่เวลาเราไปถามเอ่อ
กำนันในอำเภออื่นใช่ไหมคะหรือว่าคนอื่นชาวบงชาวบ้าน
เขาก็จะบอกว่ากำนันนกส่วนใหญ่เนี่ยไม่ค่อยรู้จักเป็นการส่วนตัวก็จะเป็นคนเงียบอะไรอย่างนี้
แต่มันก็มีข้อมูลมาอีกเหมือนกันว่าจริงกำนันนกนี่ก็ใช่จะเงียบนะ
คือบางทีเนี่ยเหมือนทำตัวเป็นผู้มีอิทธิพลเรียกตำรวจมากินคงกินข้าว
ถึงขั้นเรียกตำรวจนำหน้าว่าไอ้เลยนะคะ
เราก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงไหม

คือจริงมันเป็นข้อมูลที่เชื่อมโยงไปกับว่ามันมีตำรวจทางหลวงที่เรียกรับสวยจริง
อันนี้รักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจทางหลวงเป็นคนออกมายืนยันเองนะคะ
บิ๊กเต่าหรือว่าพลตำรวจตรีจรูลเกียรติปานแก้วค่ะ
ออกมาบอกเองเลยบอกว่ามีตำรวจทางหลวงสองนายที่ไปร่วมงานปาร์ตี้กำนันนก

คนแรกคือร้อยตำรวจเอกนัทพลหน้ากอง
รองสารวัตรปราบปรามสารวัตรทางหลวงหนึ่งกองกำกับการสองกองบังคับการตำรวจทางหลวง
และร้อยตำรวจตรีสันเสริญศรีสวัสดิ์
รองสารวัตรปราบปรามสารวัตรทางหลวงหนึ่งกองกำกับการสองกองบังคับการตำรวจทางหลวง
ซึ่งถ้าจำกันได้สองคนนี้คือสองในหกที่ถูกดำเนินคดีไปเรียบร้อยแล้วแล้วฝากขังไปแล้ว

แก๊งหกคนนั้นโดนข้อหาเยอะนะคะ
โดนตั้งแต่ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่คือมาตรา หนึ่งห้าเจ็ด
โดนช่วยให้ผู้อื่นไม่ต้องได้รับโทษ
โดนร่วมกันทำลายซ่อนเร้นหลักฐาน
โดนร่วมกันช่วยเหลือผู้กระทำความผิดค่ะ

ซึ่งทั้งสองคนยังคงให้การปฏิเสธอยู่นะคะ ยุ่งกับส่วยในยี่สิบเก้า

สิวเข้ามารับตำแหน่งปุ๊บเท่านั้นแหละเส้นทางการเงินคือ ติดขัดหยุดชะงักมีปัญหาเลยค่ะ เพราะไม่มีใครกล้าส่งสวยเพราะสารวัตรสิวเขาลงพื้นที่แล้วเขาเอาจริงเอาจังกับการปราบปราม ครับ
กำลังนกเขามีรถบรรทุกตั้งเป็นร้อยคันอะ อ่า เป็นร้อยค่ะ
ก็ไปเกื้อหนุนบริษัทก่อสร้างของตัวเองใช่ไหมทุกผู้ชมครับ
จากการให้ข้อมูลของดาบต้นนะฮะดาบตำรวจชุติเทพโฆษพงศ์นะครับ
ซึ่งเมื่อวานนี้เราก็ได้ไปคุยด้วย นี่นะฮะดาบต้นเป็นพลขับของสารวัตรสิวที่เสียชีวิตนะครับ
คืนวันเกิดเหตุก็ไม่ได้ไปงานด้วย อ่าเพราะว่าวันนั้นไม่ได้เข้าเวร ค่ะ ไม่ได้เป็นเวรค่ะ
แต่ก็ได้รับแจ้งเหตุนะฮะจากพลขับที่ไปกับสารวัตรสิวแล้วก็รีบไปที่จุดเกิดเหตุทันทีหลังมีเหตุยิงกันนะครับ
ซึ่งดาบต้นบอกว่าพอไปถึงเนี่ยที่บริษัทกำนันนกตอนนั้นปิดไฟมืดหมดแล้ว นี่นะฮะ อ่านี่ค่ะ
นี่น่าจะเป็นตอนสี่ทุ่มที่เห็นในวงจรปิดสี่ทุ่มสองนาทีอะ อ๋อ นี่ไฟมืดเลยนะ อ่า
ดาบต้นก็ได้รับแจ้งเหตุก็รีบมาตรงนี้นะครับดาบต้นบอกพอมาถึงเนี่ย
ปิดไฟมืดมีลูกน้องกำนันนกหกคนกำลังเคลื่อนย้ายสิ่งของล้าง
ทำความสะอาดที่เกิดเหตุนั่นเป็นการทำลายหลักฐานชัดนะก็เลย
ห้ามนะถามว่าใครสั่งให้ทำลายหลักฐานแต่ทุกคนปิดปาก

แต่วันนั้นดาบต้นบอกว่าได้ถ่ายภาพที่เกิดเหตุเอาไว้
ครับเป็นภาพบริเวณที่ติดกล้องวงจรปิดถ่ายภาพเอาไว้ได้สี่ภาพ
วงจรปิดนี่เห็นไหมค่ะที่ริมรั้วนะฮะ
แสดงว่ากล้องวงจรปิดเนี่ยยังทำงานอยู่ เพราะพอมัน ใช่ค่ะ
มืดปุ๊บเหมือนกับเซ็นเซอร์เนี่ยมันจะทำงานทันทีใช่ไหมอินฟาเรทอะไรพวกนี้
นี่เห็นไหมนี่อันนี้อีกมุมนี้ก็ยังสว่างอยู่เห็นไหมฮะ พื้นที่ปิด
ไฟมืดหมดแล้วนะครับ หลังจากนั้นตำรวจก็สืบสวนจนพบว่า
คนที่มาล้างคราบเลือดทำความสะอาดที่เกิดเหตุซึ่งมันคือ
การทำลายหลักฐานเนี่ย เป็นลูกน้องของกำนันนกนะฮะหลัก
มีอยู่สามคนคือนายชาตรีเขียวทัพหรือว่าในโอ๊ตค่ะนี่
คนนี้นะฮะ นายนิวัฒชัยปั้นดาหรือในบี คนนี้นะครับแล้ว ค่ะ
ก็นายกฤษดาเล่งดอนไพรหรือในซ่า อืม อ่า คือพอตำรวจมาถึงก็
โอ้โห กำลังว้าวุ่นในการคลีนเลยค่ะ สะอาดเลย
ก็ได้แต่กั้นเชือกวงพวกกระสงกระสุนปลอกกระสุนอะไร
พรุ่งนี้ เห็นดาบต้นบอกตอนแรกที่ไปบอกให้หยุดหยุดหยุดเนี่ย
ไม่มีใครสนใจไม่ให้ความร่วมมือนะยังตั้งหน้าตั้งตาทำความสะอาดกันต่อด้วยซ้ำอะ นี่เห็นไหม ตำรวจก็เรียกมาสอบปากคำหมดแล้วนะครับแล้วก็แจ้งข้อหาร่วมกันทำให้เสียหายทำลายซ่อนเร้น เอาไปเสียหรือทำให้สูญหายซึ่งหลักฐานในการกระทำผิดเพื่อ
มิให้ได้ต้องรับโทษหรือรับโทษน้อย ตามกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ประกอบมาตราแปด
นี่นะฮะทั้งหมดนะฮะห้าหกคนนะครับ วันนี้ทีมข่าวของเราไปที่บ้านของ ชาตรีเขียวทัพ
หรือว่าโอ๊ตนะครับอยู่ที่ตำบลนครปฐมอำเภอเมืองนครปฐมนะฮะ
ได้คุยกับแม่ของโอ๊ตนะฮะแม่บอกว่าลูกชายเนี่ยไปทำงานที่บ้านกำนันนก
แต่ไม่เคยเล่าเรื่องอะไรให้ฟังนะลูกก็จะอาศัยอยู่กับภรรยาที่ตะบนตากล้องนั่นแหละ
กำนันนกเป็นกำนันแล้วก็ไม่ได้กลับมาบ้านเลย
หลังจากเกิดเหตุขึ้นในคืนวันนั้นหกกันยายน แม่บอกว่าเพิ่งทราบข่าว
ว่าลูกถูกแจ้งข้อหาเรื่องทำลายหลักฐานนะแล้วก็ยังไม่ได้คุยกับลูกเพราะไม่มีโทรศัพท์ติดต่อ
สำหรับตัวแม่เนี่ยเชื่อว่าลูกชายไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
และคงไม่มีเจตนาทำลายหลักฐานต่างแต่ในฐานะที่ลูกชายเป็นลูกน้องของกำนันนก
เมื่อถูกสั่งให้ทำความสะอาดก็คงต้องทำยืนยันว่าลูกชายเป็นคนดีไม่เกเร
ไม่เคยมีเรื่องไม่ดีมาก่อนที่สำคัญคือเป็นคนขยันทำงานหาเงิน
เลี้ยงดูครอบครัวกับลูก ซึ่ง อนาคตเนี่ย ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ก็อยากให้ลูกเนี่ยได้ทำงานในบ้านกำนันนกต่อ
เพราะว่าผู้ใหญ่โหดเนี่ยพ่อกำนันนกเนี่ยเขาเป็นคนดี
เราให้กำลังใจให้รอดพ้นจากงานนี้ไปไม่อยากให้มีเรื่องมีราวอะไร

แล้วยังอยากให้ลูกทำงานที่บ้านกำนันต่อไหมคะถ้าถ้ามันเป็นอย่างนี้
ถ้าไม่มีอะไรเขาก็ทำได้เพราะว่าบ้านพื้นพญาโยชน์เขาดีเขาก็ทำในอู่อะ

อะไรเกี่ยวกับกำนันหรอกแต่ว่าเขาทำที่อู่
และกำนันก็คงจะเรียกเขามาใช้อะนะเป็นลูกน้องก็ต้องทำ

ลูกเราไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับการคดีอะไรอย่างนี้แล้ว

ทีนี้เราก็ไปที่บ้านของนายนิวัชชัยหรือว่านายบีด้วยนะคะ

เจอแม่ในบีแม่บอกว่าลูกชายเนี่ยออกจากบ้านไปทำงานตั้งแต่หลังเรียนจบม๑

ล่าสุดนี่เพิ่งกลับมางานศพลุงสิบเก้ามีนาคมนี่เอง
ก็ไม่ได้เจอกันอีกเลยนะคะ
ก็ถามว่าแล้วลูกชายติดต่อกลับมาไหม

นี่เพิ่งจะมารู้ข่าวนี่แหละว่าลูกเนี่ยไปอาศัยอยู่กับกำนันนก

แต่แม่เชื่อว่าลูกแม่คงไม่ได้มีเจตนาหรือตั้งใจว่า

คือแค่ทำตามคำสั่งเจ้านายมากกว่า
ไปตามเข้ามาเสิร์ฟน้ำ เสิร์ฟให้แขกอะ แค่นั้นแหละไม่ไม่เจอกันอีกเลย ไม่ได้มา ไม่รู้อะเขาพูดกันก็ไม่ไม่เคย ไม่เคยฟังเขา แต่ตาไม่ทราบด้วยว่าเขาไปทำกับใครไม่รู้จักด้วยไม่เคยไปด้วย ทำบุญร้อยวันก็ไม่ได้มา

หนูก็ไม่ทราบค่ะเพราะว่าหนูอยู่ที่นี่ตลอด

ไม่รู้ว่าอะไรเลย ว่าเขาอะไรกัน
Dijan.

ล่าสุดนี่โพสต์สตอรี่สักที่ขาอยู่ค่ะ

หลังเกิดเหตุแค่สี่วันนะคะ

ขอบคุณเพื่อนที่เป็นห่วงและคอยให้กำลังใจ

ให้แคล้วคลาดปลอดภัย
นี่ค่ะ นี่นะคะก็ไปหลายวัดอยู่นะ ครับ
อันนี้เป็นบ้านแม่บุญธรรมของนายซ่าค่ะ

มันยังเคยขู่ฆ่าแม่บุญธรรมที่เลี้ยงมาตั้งแต่เด็กด้วยซ้ำ

ซ่ามักจะไปคลุกคลีอยู่กับแม่แท้ของตัวเอง
เมื่อก่อนโตมากับแม่บุญธรรมแม่บุญธรรมเลี้ยงมา
แต่ตอนนี้เนี่ยก็กลับไปคลุกคลีอยู่กับแม่แท้
เลยไม่รู้ไม่มีใครรู้เลยทางฝั่งนี้
ฝั่งแม่บุญธรรมเนี่ยไม่มีใครรู้เลยว่าในซ่าไปอยู่บ้านกำนันนก
แล้วปรากฏว่าแม่แท้ของในเศร้าวีดีโอคอลมาหาญาติพอดีเลย
ทีมข่าวก็เลยมีโอกาสสอบถามกับแม่แท้ของในซ่าค่ะ

ไม่ได้หนีไปไหนก็อยู่ที่บ้านกำนันนกนั่นแหละ

พอได้ยินเสียงปืนทุกคนก็ตกใจกันหมด
แล้วกำนันนกก็สั่งให้ตัวเขา
ก็คือในซ่ากับเพื่อนอีกสองคนเนี่ย

ครับก็นายจ้างสั่งมาก็ต้องทำ
รับว่าลูกชายเองก็ยังตกใจอยู่
ซึ่งแม่บอกลูกแล้ว

แม่บอกว่าจะไม่มีการประกันตัวนะคะ ใช่เพราะว่าออกมาแล้วก็ยังยังทำงานอยู่ปกติแต่ว่ายังไม่ได้ขึ้นศาลหรืออะไร
ตำรวจยังปล่อยตัวมาเพราะอยู่กันสืบสวนอยู่ อ๋อเขาอยู่ในงานค่ะ เพราะว่าวันวันวันก่อนที่เกิดที่จะเกิดเหตุที่น้องเขาบอกว่ากำนันเขาจะ
มาทำบัตรประชาชนเพื่อจะทำประกัน แต่ทีนี้ว่าน้องยังไม่ได้กลับ
กำนันก็เลยบอกว่าให้อยู่ช่วยในงานก่อน
เผื่อว่าซื้อคงซื้อของอะไรแบบนี้ค่ะ
น้องอะนะเป็นลูกน้องอะ อ่า ครับ

เขาไม่ได้เล่าหรอกค่ะเพราะว่าเขาอยู่ห่างเพราะว่าเขาเห็น
คือว่าคือว่าตอนยิงกันแล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ

กำนันเขาก็สั่งให้ทำความสะอาดแค่นั้นเอง